เหตุการณ์นะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบนักเรียนหญิงชั้นมสาม
แล้วก็ลากตัวไปข่มขืนในป่าละเมาะนะครับสุดท้ายถูกรวบตัวได้ทันควันครับ
ตำรวจโรงพักห้วยหลวงนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีจับกลุ่มในแก้ว
อายุเพียงสิบเก้าปีครับเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุข่มขืนนางสาวเอ
ซึ่งเป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตอนแรกเนี่ยผู้ต้องหาก็ปฏิเสธเสียงแข็งแต่ว่าพอผู้เสียหายมาชี้ตัวก็หน้าซีดครับ
ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง ในแก้วเนี่ยบอกว่าช่วงสักประมาณสามทุ่มของวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านแล้วไปสวนทางกันกับนางสาวเอบนถนน
เห็นว่าหน้าตาดีขี่มาคนเดียวก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาครับ
ตัดสินใจเลี้ยวรถกลับแล้วขี่ตามประกบ
แล้วก็ลากตัวเขาเข้าไปในป่าละมอข้างทางนะฮะผู้เสียหายขัดขืนก็ถูกชกท้องไปจนนอนแน่นิ่งไปสู้ไม่ไหว
สุดท้ายก็ถูกข่มขืนจนสำเร็จความไคร้นะพร้อมกับขู่อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
ห้ามแจ้งความนะเธอก็ขี่รถตามประกบ

คนร้ายก็ขี่รถตามประกบไปส่งผู้เสียหายถึงที่บ้าน

น้องที่เป็นผู้เสียหายก็บอกกับคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ให้พ่อแม่พาไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักห้วยหลวง
จนถึงเที่ยงคืนคุณผู้ชมในคืนเดียวกันนี่แหละ
ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มได้ครับ
เพราะว่าในแก้วขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าวัดพอดีครับ
วัดนะฮะที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ก็เลยนำตัวมาสอบสวนสุดท้ายก็เอาผู้เสียหายมาชี้ตัว
แล้วก็สารภาพว่าก่อเหตุจริงนะฮะ

ขณะที่ตำรวจกำลังนั่งกันอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าก่อนข่มขืนเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่เขาจะข่มขืนนางสาวเอสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
นายแก้วเองก็พยายามถีบรถจักรยานยนต์ของนักเรียนหญิงมสามคนอื่น แล้วนะ
แต่คันอื่นที่เขาถีบไม่ล้ม
ทำให้ในแก้วเนี่ยก็ยังวนเวียนขับรถหาเหยื่ออยู่อย่างนั้นนะฮะ
ไปเจอน้องผู้เสียหายขี่มาคนเดียวก็เลยก่อเหตุจนสำเร็จนะครับ
ตำรวจก็เลยตั้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวหญิงซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตน
โดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพดำเนินคดีต่อไป
อายุเพียงสิบเก้าปีนะฮะ